สุดเนี่ยได้กลิ่นน้ำมันแล้วอยู่ประมาณกมสี่สิบหกทางขึ้นดอยอินทนนท์ค่ะ
เราจะไปติดตามกันว่าสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้เป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันการรายงานสดโดยผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวี คุณอารยาโพจารายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะเช้านี้นะคะทีมค้นหานั้นเริ่มมีความหวังนะคะ
หลังจากทีมค้นหาในชุดที่สามนั้นได้กลิ่นน้ำมัน
ตรงบริเวณด้านหลังศูนย์เรด้าดอยอินถนนนะคะ
ขณะที่กองทัพภาคที่สามนั้นจัดกำลังชุดปฏิบัติการ
หนึ่งร้อย ชุดค่ะ ปู่ผมค้นหาพลตรีนพพรเรือนจันทร์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพปฏิบัติการตอนกลางคืนนะคะ
ของชุดปฏิบัติการค้นหานะคะฮิลิคอปเตอร์และพลตรีนพพรเรือนจันทร์
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่และผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรนะคะ
ซึ่งขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อวานค่ะซึ่งทุกฝ่ายนั้นยังคงมีความหวังนะคะ
โดยตลอดทั้งคืนก็เดินหน้าค้นหาอย่างต่อเนื่องค่ะ
จนกระทั่งในเวลาหนึ่งนาฬิกานะคะจึงหยุดภารกิจค่ะ
เนื่องจากสภาพฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะคะและอากาศที่หนาวเย็นค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถที่จะเดินหน้าค้นหาต่อไปได้นะคะ
โดยล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่เองนั้นรับแจ้งจากชุดอินทนนท์สี่แปดนะคะ
เมื่อคืนตอนสี่นาฬิกานะคะว่าทีมค้นหาในชุดหนึ่งนั้นนะคะ
ได้กลิ่นน้ำมันค่ะลอยมาตามลมที่บริเวณกิโลเมตรที่สี่สิบสี่นะคะ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ด้านหลังศูนย์เรด้าค่ะและจุดนี้เป็นจุดที่ห่างจากศูนย์เรด้า
ดอยอินถนนไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะแต่อุปสรรคนั้นนะคะ
ก็อยู่ที่ความลาดชันและรกทึบค่ะของผืนป่านะคะ
จึงทำให้จะต้องมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ของอากาศโยธินนั้น
เดินปูพรมลงไปในวันนี้นะคะในช่วงเช้าค่ะ
ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ขออภัยค่ะ
ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่สามสิบหกนั้นนะคะระบุนะคะว่า
ที่พบกลิ่นน้ำมันนั้นรับแจ้งจากชุดเจ้าหน้าที่อุทยานชุดปฏิบัติการค้นหาของอากาศโยธินด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของชุดปฏิบัติการค้นหาในวันนี้ค่ะและกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ลอยมาตามลมนั้นนะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นเร่งวางแผนค่ะโดยในเช้าวันนี้นะคะ
จะมีการประชุมหารือจากทั้งสามฝ่ายนะคะทั้งตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ
และจะมีการกระจายกำลังกันนะคะโดยกองทัพภาคที่สามนั้นสนับสนุนชุดปฏิบัติการถึงหนึ่งร้อยชุดของกองพลทหารราบที่เจ็ดเข้ามาสนับสนุนด้วยนะคะ
ซึ่งจะทำให้การค้นหาในวันนี้แบ่งออกเป็นสามจุดนะคะจุดแรกนั้นจะเดินขึ้นจากบริเวณทางทิศใต้ขึ้นทางทิศเหนือค่ะ
เพื่อที่จะเข้าทำการค้นหานะคะชุดที่สองนั้นจะเป็นลักษณะของการปูพรมแบบด้านข้างค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะการปูพรมในครั้งนี้ชุดอากาศโยธินนั้นจะเดินจากศูนย์เรด้าของยอดดอยอินทนนท์นั้นเดินลงไปค่ะ
เพื่อที่จะจากทางด้านทิศเหนือนั้นลงสู่ทิศใต้ค่ะ
ค่ะและสภาพอากาศในวันนี้นะคะคืออุปสรรคสำคัญค่ะ
ที่จะทำให้ทีมค้นหานั้นเกิดความล่าช้าลงไปนะคะแต่ว่ากำลังใจของทีมค้นหานั้นยังคงเดินหน้าต่อไปค่ะ
ในขณะที่ กำลังพลจากกองกำลังนเรศวรนั้นก็พร้อมสนับสนุนนะคะแล้วก็เดินเท้าเข้าหาผู้เอ่อ
ค้นหาผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะและด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็เป็นยอดดอยอินถนนค่ะสภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นนะคะ
นั่นก็คือสภาพทั้งปริมาณฝนที่ตกลงมาและสภาพที่ปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ
อุปสรรคสำคัญในวันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากที่ว่าการอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ คุณอารยาโพจาครับ ยังไงทีมข่าวเราก็รอเกาะติด แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับภารกิจในการค้นหา ห้า ชีวิตจากการโดยสารเฮลิคอปเตอร์ในรอบนี้นะครับ ใช่